ต่อเนื่องกันที่อีกหนึ่งข่าวดีนะคะ
สำหรับหนึ่งอภิวัฒน์ฟังแบบนี้

เขากลับมาแล้วมาพร้อมกับข่าวดีสองเรื่อง
ที่กำลังจะสละโสดเร็วนี้ค่ะ
หลังจากเลื่อนจากกำหนดเดิมคือวันเสาร์ที่ สิบห้า ตุลาคม
เพื่อร่วมน้อมแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
พร้อมกันนี้นักร้องหนุ่มยังขอขอบคุณแฟนเพลงที่ยังคงรอพวกเขายังคงติดตามกันอย่างเหนียวแน่น
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คงต้องรอดูถึงความพร้อมของทั้งสองฝ่าย
ดึงดึง

ด้วยอาจจะเป็น part เพลงพระราชนิพนธ์

นะครับที่ซื้อบัตรกันแล้วไม่มีใครไม่ไม่ไม่ได้คืนบัตรกันครับ
ยังไม่ได้ดูฤกษ์เลยครับผม วางคร่าวๆครับ ใช่ แต่วางไว้แค่คร่าวๆว่าเป็น ปีหน้า ก็คงไม่เกินปีหน้า
เจอพ่อแม่แล้วกินข้าวร่วมกันมาแล้วก็ชัดเจนแล้วล่ะคุณผู้ชม
คุณคะของดีคนดีเนี่ยเริ่มทยอยทยอยกันออกไปหมดแล้วนะคะ

เราก็แค่ร่วมแสดงความยินดีด้วยเท่านั้นเองค่ะ